คุณผู้ชมคะจอดรถไว้หน้าบ้านแท้ยังไม่ปลอดภัยเลย
ทำไมฮะ กระบะป้ายแดงคันนี้จอดอยู่หน้าบ้าน
โดนขโมย ไม่ได้ขโมยกระบะนะแต่ขโมยไฟท้าย เอ้า ครับ
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเขามองซ้ายมองขวา

เห็นจังหวะเหลียวมองไหมมอง ซ้ายมอง ขวาหน่อยนึง ครับ อ่าฮะ มอง ขวา
อ่าไม่มีใครแล้วก่อเหตุเอาไฟท้ายกระบะไปอะคุณ ครับ
เนี่ยลงมือแบบใจเย็นมากค่ะเพราะใช้เวลาแป๊บเดียว
กล้องวงจรปิดจับภาพได้คือก็พรางตัวมาประมาณนึงแล้วแหละ
ใส่เสื้อมีฮูตแบบนี้เดินตรงมาที่กระบะป้ายแดง
นี่จอดอยู่หน้าอาคารพาณิชย์นะคะที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
พอมาถึงปั๊บเอาฝาท้ายกระบะหลังลงแล้วเอาไขควง
ค่อยไขไขไขเอาไปแต่ไฟท้ายเตรียมใส่กระเป๋าที่เตรียมมาอย่างดีเลยค่ะ
แล้วก็รีบเดินไปแล้วเนี่ยถามว่าคันนี้คันเดียวเหรอ
ป้ายแดงคันเดียวเหรอเปล่าแถวนั้นเนี่ยสี่คันไฟท้ายหายเรียบเลย
นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับฝั่งผู้เสียหาย
คุณยานวรุษกำแพงนินอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
คุณยานวรุษบอกแบบนี้ผมจอดไว้ตรงนี้นะ
มีกล้องวงจรปิดด้วยอะพี่ ดูสิมันเอาไปแบบทั้งยวงเลยจริงค่ะ ครับ
ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แหมดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันคงชำนาญแหละ
ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีเอาไปได้ทั้งแผงอะค่ะ
คงจะเอาไปขายพวกตลาดมืดอะมันจะมีพวกที่ต้องการอะไหล่รถแบบของแท้ใช่ไหม
แล้วไฟท้ายรถถามหน่อยว่าราคามือสองมันเท่าไหร่
เขาบอกว่า ราคามือ สองเนี่ย ตกอยู่ ข้างละ สาม พัน นะ ขโมยตอนที่ว่าโทรศัพท์ในในห้องเนาะ ก็คือช่วงที่ว่า ขโมย
อันนี้มือสองนะ คู่หนึ่งก็ หกพัน แปดพัน ไปแล้วอะค่ะ
พี่พี่ทำไงอะแจ้งความไว้ยังแจ้งแล้วที่สภ.บ้านบึงนะคะ
ให้ตามตัวคนร้ายหน่อย ส่วนเจ้าของคลิปวงจรปิดค่ะ
ได้ยินเสียงหมาเห่าเห่าเห่าอยู่ช่วงสักตีสาม
แล้วหมามันก็เงียบไปพอตีสี่เนี่ย
ได้ยินเสียงรถผ่านหน้าบ้านไปสองรอบ

พอมาตอนเช้าเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่า

เนี่ยพอย้อนดูกล้องวงจรปิดก็เห็นแหละ
ว่าคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุ

ไม่รู้ว่าคนร้ายมาดูลาดเหลา
แล้วหมาเห็นหมาก็เลยเห่าหรือเปล่านะคะ

มันจะมีเสียงหมาเห่าผิดปกติ

ปกติมันจะนอนอยู่หน้าบ้านมันจะไม่เห่าไม่อะไร

เมื่อวานตีสี่มันก็ลุกขึ้นมาเห่า
เห่าประมาณยี่สิบสิบนาทีถึงยี่สิบนาที
ไอ้เราก็ตีสามตีสี่ง่วงแล้วก็เลย ลงนอน
ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่คิดว่าหน้าเนี่ยที่มาของหาย

มันไปทำงานอย่างอื่นเถอะ

ต้องจับให้ได้เร็วสิเดือดร้อนมาสามสี่คันแล้วอะค่ะ
เขาบอกไปทำงานอย่างอื่นเถอะ
ทำงานหาเงินด้วยอาชีพสุจริตเถอะ
ใช่ อย่ามาเอาของแท้ไขแล้วเอาไปขายแบบนี้เลยนะคะแหม ครับ
ตำรวจในท้องที่คะฝากลงไปกวดขันฝากลงไปดูแลด้วยนะคะ
ไม่อยากให้มีรถคันไหนไฟท้ายหายแบบนี้อีกแล้วนะคะครับ